เมื่อวานนี้พอรู้ตัวว่าเป็นนายกคนที่ สามสิบสำหรับคุณเศรษฐาทวีสินก็มีคนใจร้อน

นะเมื่อไหร่จะเข้า เออ ก็รีบเหลือเกิน น่าจะมีคนร้อนเงิน
คนนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับคุณแพรรี่ไพรวันวรรณบุตรครับ
อินฟลูนี่ก็อีกหนึ่งอินฟลูนะ โพสต์ ข้อความเลย อ่า อ่า
รอเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทเที่ยงพรุ่งนี้เลยค่ะ
รออยู่หลังจากคุณเศรษฐาผ่านการโหวตนายกครับ
ก็มีคนมาคอมเมนต์กันเยอะเลยส่งข้อความแชทไปที่เพจของคุณเศรษฐาทวีสิน
บอกว่านี่ฮะทางขวานี่

เงินเข้ากี่โมงครับ

แม้แต่คุณแพรรี่ยังต้องเอาโพสต์นี้ มาโพสต์อีกรอบหนึ่ง
กับแคปชั่นว่าคุณพี่ร้อนเงินเหรอคะ
แล้วก็ติดอีโมจิขำด้วย
แม้แต่เพจโหลกแดงครับเรส เก่า เออ

แฮชแท็กนายกคนที่สามสิบด้วย เออ
กลายเป็นโอ้โหคนติดแฮชแท็กนี้กันเยอะเลยคุณผู้ชมฮะ

อะไรนะเงินจะเข้าในกระเป๋าเงินดิจิทัล
ใช้ได้ในรัศมีสี่กิโล
ครับอายุ สิบหกปีขึ้นไป ครับ นะครับบัตรประชาชนอยู่ที่ไหน ใช้ได้ที่นั่นนะยกเว้นว่าสี่กิโลนั้น
แลนแค้นกันดาลไม่มีร้านค้าเดี๋ยวเขาจะพิจารณาเรื่องของหลักเกณฑ์ให้อีกที
คือหลังจากนี้พวกเราก็จะทำหน้าที่ตรวจสอบ
นำเสนอว่าสิ่งที่นักการเมืองเคยพูดอะไรไว้
หาเสียงอะไรให้สัญญาประชาคมอะไรไว้เขาทำตามนั้นไหม